ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมานะคะก็มีภาพข่าวขึ้นหน้าหนึ่งวันนี้ด้วย
เป็นบรรยากาศของครอบครัว
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก

ไปรับศพค่ะรวมถึงขึ้นพาดหัวใหญ่วันนี้ด้วยนะคะ
สองเดือนไขปมร่วงกริปเพ่นทออโต้ผัดแผลง
แค่บินโชว์ศักยภาพปกติ ทางด้านของผบทอก็บอกเลยนะคะว่า
ขอใช้เวลาสองเดือนในการสืบสวนเหตุการณ์ครั้งนี้
ว่าเครื่องบินกริปเพ่นตกนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็ได้เป็นประธานในพิธีรับศพนาวาอากาศตรีดิหลกฤทธิ์ปัทวี
นักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินกริปเพ่นตก
ที่กองบิน ห้าสิบหก จังหวัดสงขลา ขณะแสดงการบินในงานวันเด็กแห่งชาติ
และจัดกองทหารเกียรติยศรับร่างอย่างสมเกียรติที่ลานจอดอากาศยาน
ท่าอากาศยานทหารสองดอนเมือง พร้อมกับพลอากาศเอกอารมณ์ปัทวี
คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวรวมถึงเพื่อนร่วมงานที่เดินทางมารับศพ

พลอากาศเอกจอมได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวปัทวี
และยืนยันนะคะว่าการแสดงโชว์ครั้งนี้ไม่ได้ใช้ท่าที่ผาดโผน
หรือว่าอันตรายแต่อย่างใดรวมถึงผู้ที่ทำการบินก็มีประสบการณ์

ส่วนประเด็นเรื่องการสืบสวนหาสาเหตุนั้น
ก็คาดว่าจะใช้เวลาสองเดือนถึงจะรู้ผลค่ะ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงซึ่งเรายังตอบอะไรไม่ได้มากนักว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
เพราะว่าผมส่งเจ้าหน้าที่ออกไปทำการสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งน่าใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนประมาณนี้นะครับก็จะรู้ผล
แต่ผมเรียนเรียนตามตรงว่าเครื่องบินเป็นเครื่องบินที่ดีครับ
แล้วก็นักบินที่ที่ทำการบินก็เป็นนักบินที่มีชั่วโมงบินสูง
มีศักยภาพแล้วก็มีประสบการณ์เพียงพอที่จะทำการบิน
กับการบินที่เห็นในในที่ท่านเห็นทุกท่านเห็นนั้นไม่ใช่การบินผลาดแผลงรุนแรงอะไร
แต่เป็นการบินเหมือนกับการบินฝึกปกตินี่เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำท่าแปลกประหลาดอะไรครับ

ก็ได้มีการเคลื่อนศพของนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์ไปทำการชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพล
ก่อนที่ในวันนี้จะเคลื่อนศพไปยังวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
และมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยนาวาอากาศตรีดิลกฤทธิ์ก็จะได้รับการปูนบำเน็ตพิเศษเจ็ดขั้น
ได้รับพระราชทานยศเป็นพลอากาศโท
และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทมหรือชั้นทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย
พร้อมกับเงินสงเคราะห์ข้าราชการเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ราชการ สองล้านเจ็ดแสนบาท
และเงินบำนานพิเศษรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะ
คือผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้นะคะในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอ
ขณะที่เครื่องบินตกคือมีคนถ่ายเอาไว้ได้
แล้วก็มีคนไปสโลภาพช้าแล้วก็ซูมเข้าไปดูเครื่องบินก่อนจะตก
เขาบอกว่าเพียงแค่เสี้ยววินาทีก่อนเครื่องบินตกมีคนสังเกตเห็นชิ้นส่วนบางอย่าง
กระเด็นออกมาจากตัวเครื่องหนึ่งชิ้น
บรรดาชาวเน็ตก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
ตั้งข้อสงสัยว่าชิ้นส่วนนี้คือชิ้นส่วนอะไรของเครื่องบิน
มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดใจในครั้งนี้หรือเปล่า
ซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็พยายามออกมาชี้แจงในเรื่องนี้
เพราะว่าในโลกออนไลน์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดหายุทธโปรกรณ์
การจัดหาเครื่องบินของทางกองทัพด้วย
ท่านก็ยืนยันว่าข้อมูลที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์

ถ้าหากว่าใครอยากจะได้รายละเอียดอะไรให้ไปย้อนดูที่มาของโครงการ
ส่วนจะมีการจัดซื้อเรื่องของเครื่องบินเพิ่มเติมให้ครบหนึ่งฝูงหรือสิบสองลำหรือไม่

แต่ว่าตอนนี้ยืนยันว่ามีเครื่องบินเพียงพอ

กองทัพอากาศจะยังคงมีการบินโชว์อยู่
การบินโชว์ของกองทัพอากาศไม่ใช่การบินโชว์แบบอันตรายอะไร
เป็นเพียงการบินโชว์ให้เด็กให้ประชาชนทั่วไป
ได้รับทราบว่าประเทศของเรามีสิทธิเสรีภาพมีเอกราช

ยืนยันว่าการบินโชว์ในวันเด็กเป็นการบินโชว์แบบปกติที่ฝึกซ้อม

เหมือนที่คุณอรัชพรได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ